เพื่อพี่น้องเกษตรกรของเราก่อน
การปลูกพืชหมุนเวียนในไร่
ทำให้เราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดทั้งปี

ดังนั้นผมพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดตราด
ไปดูไร่ของพี่น้องเกษตรกรท่านนี้นะครับ

คุณป้าวันนาอายุหกสิบปีแล้วคุณป้าวันนาทองยัง
คุณป้าบอกในไร่ของคุณป้าเนี่ย
หนูอยากรู้ไหมว่าป้าปลูกอะไรบ้าง

คุณป้าปลูกทั้งแตงกวาถั่วฝักยาว
ฟักทองข้าวโพดและพริกชี้ฟ้า
ในเนื้อที่ สิบแปด ไร่ที่บ้านครองปฐุน
ที่ตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองตราดของคุณป้า

คุณป้าบอกสามารถที่จะเก็บเกี่ยว
แล้วก็หมุนเวียนเก็บผลผลิตได้ตลอดทั้งปี
รายได้มันก็ต้องมาตลอดทั้งปีใช่ไหมครับ
แตงกวาเมื่อเก็บได้นำมาล้างทำความสะอาด
รอพ่อค้ามารับซื้อถึงหน้าสวน
งกวาจะขายกิโลกรัมละสิบบาทครับ
ส่วนถั่วฝักยาวกิโลกรัมละสิบห้าบาท

เฉลี่ยแล้วไม่ต่ำกว่าวันละนะคุณ
วันละ หนึ่งพัน บาท โอ้โห

เดือนนึงนะต่ำคุณป้าวันนาบอกป้าก็ได้ สามหมื่น บาท
แต่ก็ขึ้นอยู่กับช่วงราคาของพืชผักในช่วงนั้นด้วยนะครับ

น้อมนำแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียง
นำมาปฏิบัติใช้ตลอดชีวิต
โดยปลูกพืชหลากหลายชนิดในพื้นที่ดินของตัวเอง
เพื่อให้สามารถเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตได้ตลอดทั้งปีตามฤดูกาล
สร้างรายได้เข้ามาใช้จ่ายในครัวเรือนได้ตลอด
และยังมีเงินเหลือเก็บไว้ใช้จ่าย
โดยไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานให้ลำบากด้วย
พืชผักของคุณป้าในไร่ในสวนสิคุณ

ปลูกหลายชนิด สามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งปี ใช่ครับ
แนวทางเขาให้มีการบริหารจัดการให้๑ไร่๑แสน
ไร่สามารถที่จะปลูกพืชหมุนเวียน
หรือบริหารจัดการพื้นที่ที่มีบอกว่าแค่หนึ่งไร่ของตนเอง
ไม่ว่าจะปลูกพืชผักไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงสัตว์
ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่

บริหารจัดการพื้นที่ได้อย่างเหมาะสม
สร้างรายได้ ไม่ธรรมดานะ นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีนะ
วันละพันนะครับมีเงินหน่อในกระเป๋าวันละพันนะครับ